เดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านมายืนทำอะไรตรงนี้

สวัสดีครับ แหมไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้านที่ไหนครับ สวัสดีค่ะ

วันนี้มากับความเดือดร้อน
อย่างที่จังหวัดนครราชศรีมาครับ
โอ้โหชาวบ้านเขาบอกว่าเดือดร้อนมาก
เพราะว่าถนนเนี่ยพังเป็นหลุมเป็นบ่อสัญจรลำบาก

ติดตามในช่วงตีของร้องทุกข์ครับ
นี่แหละครับพังแบบนี้เลยสภาพถนนทางเข้าออกของหมู่บ้าน
จังหวัดนครราชศรีมาครับ
นี่ฮะซึ่งปัจจุบันเนี่ยถนนพังชำรุดเสียหายอย่างหนักเลยครับ

ช่วงอันนี้ดูดูนะผิวลาดยางเนี่ยเสื่อมส
ภาพครับกลายเป็นหินกรวดเห็นไหม นี่เวลาฝนตกลงมาก็เห็นเลยว่าน้ำมันขังในหลุมนั่นน่ะ
ใช่ครับไม่นี่ไม่รู้ว่าบ่อน้ำหรือว่าถนนกันแน่นะครับเออเนี่ยไม่มีการบำรุงรักษามานานนับปีครับ
สุดโทรมอย่างมากเลยทำให้ชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่าสัญจรไปมาด้วยความยากลำบากจริง
ได้รับความเดือดร้อนนะฮะชาวบ้านผู้ใช้เส้นทางบอกกับทีมงานเราว่า
ถนนเส้นนี้นะจริงๆแล้วเนี่ยสามารถเชื่อมต่อได้หลายหมู่บ้านเลยนะครับแล้วก็มักจะประสบอุบัติเหตุ
รถเสียหลักล้มอยู่เป็นประจำเลยโดยเฉพาะช่วงกลางคืนนะมองไม่เห็นนะฮะ
ก็เลยอยากวอนให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่มาดูแลมาซ่อมแซมหน่อย
เดี๋ยวไปฟังเสียงชาวบ้านกันหน่อยครับ ลำบากมานานแค่ไหนแล้วเนี่ย
โอ้หลายปีค่ะหลายปีแล้วที่ถนนเป็นแบบนี้แต่ยิ่งแต่ไปข้างในอีกยิ่งเยอะกว่านี้ โอ้

เขาก็เดือดร้อนกันจริงทีมงานตีของร้องทุกข์ครับ
ไม่รอช้าประสานไปยังนายพิทักษ์พงศ์สิริศักดิ์ครับ
สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาอำเภอบัวใหญ่ครับ
ท่านสจว่ายังไงกันบ้างไปฟังหน่อยครับ
ได้ได้รับประสานแผนจากอปทแล้วนะฮะก็ได้รับมาแล้ว
แล้วทีนี้ตอนนี้อยู่ขบวนการตอนนี้ผมกำลังจะเอานำ
นำเรื่องนี้เข้าสภาเพื่อที่จะรออนุมัติ
งบประมาณตั้งไว้อยู่ที่สองล้านห้าก็น่าจะบรรเทาได้ประมาณ
หนึ่งกิโล ผมรอผ่านสภามกรานี้ผ่านสภาก็อนุมัติก็
น่าจะเริ่มดำเนินการได้ โอ้นั่นหมายความว่าอาจจะต้องรอช่วง
ปีใหม่นะ ใช่ครับก็รอกันหน่อยแต่ว่ายังไงก็เดี๋ยวก็ได้รับการ
แก้ไขอย่างแน่นอนนะครับ งั้นผมขออนุญาตเสริมนิดเดียว
ถ้าเป็นไปไล่ไอ้หลุมพวกนี้ถ้าหน่วยงานภาครัฐสามารถเอามากลบให้ได้ก่อน
น่าจะดี เบื้องต้นไปก่อนไง ใช่ไหม เพราะว่าคนต้องสัญจรผ่านไปมา ใช่ครับ
ตลอดเวลานะคะฝากด้วยละกันเดี๋ยวมีความคืบหน้า
เดี๋ยวคุณจูด้งมาอัปเดตนะ ใช่ครับ